ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนไม่เคยรักใครหรือไม่เคยมีใครรัก
จะได้คู่รักที่คู่ควรในงานเลี้ยงสังสรรค์
ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันสารสัมพันธ์ก้าวหน้ารวดเร็ว
สุขภาพจะเจ็บป่วยด้วยอาการปวดหัวตัวร้อนเพราะอากาศแปรปรวน
ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกให้งดกิจกรรมโลดผล
จะร้อนจิตร้อนใจเพราะลูกหลานหรือบริวาร
การเงินดีกว่าเดือนก่อนจะได้ลาบผลเข้ามาแต่ก็ไม่มากนัก
การเสี่ยงโชคยังไม่แนะนำเพราะเสี่ยงสูง
การงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งมีโชคจากนายหน้าซื้อขายที่ดิน
อสังหาริมทรัพย์ให้รีบสรุปจบภายในปีนี้
ปัญหาที่ติดขัดจะคล่องตัวขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์